จบลงด้วยความเศร้าสลดเลยคุณผู้ชมค่ะที่อุดรธานีเป็นเรื่องของสุนัข
พิษบูสามตัวแล้วมันหลุดออกจากประตูรั้วค่ะไปขย่ำผู้ชายคนนึงคือต้อง

นี่คือความเศร้าสลดที่เกิดขึ้น
แล้วก็ทำให้เพื่อนบ้านตอนนี้หวัดกลัวกับเหตุการณ์
กลัวว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ซ้ำขึ้นอีกนะคะ
เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้ค่ะที่หมู่บ้านนนจำปาหมู่๒
ที่อำเภอกู่แก้วจังหวัดอุดรธานี
ตอนที่ผู้สื่อข่าวไปในพื้นที่เนี่ย
ก็พบรอยเลือดแห้งติดบนถนนคอนกรีต
แล้วก็มีร่องรอยกางเกงยีนที่ขาดรุ่งริ่ง
มีรอยเลือดเปลือเปื้อนทั่วกางเกงเลยนะคะ
ผู้เสียชีวิตคือในพรชัยฤทธิ์มหาค่ะอายุสี่สิบเจ็ดปี
กลับจากซื้อของที่ร้านค้า
ยืนอยู่หน้าบ้านแล้วถูกพิษบูสามตัว
ซึ่งหลุดจากประตูรั้วของเพื่อนบ้านค่ะแล้วบ้านอยู่ห่างกันร้อยเมตรเท่านั้นเอง
รุมขย่ำนะคะจนกระทั่งเป็นแผลเวอะหวะและเสียชีวิตค่ะญาติรอรับศพที่โรงพยาบาลอุดรธานี
เพื่อที่จะนำกลับมาบำเพ็ญกุศลที่บ้านนะคะ
พี่ชายของผู้เสียชีวิตคือนายกุศลฤทธิ์มหา
บอกว่าหมอระบุสาเหตุการเสียชีวิต
เพราะถูกพิษบูกัดตามแขนและขาตัดเส้นเลือดใหญ่
เสียเลือดมากก็เสียใจมากค่ะ
ที่ต้องสูญเสียน้องชายค่ะ
คุณหนูเพียรซึ่งเป็นพี่สะพ้ายของผู้เสียชีวิต
เนี่ยนะคะเล่าให้ฟังบอกว่านายพรชัยเนี่ยอยู่บ้านคนเดียวนะคะ
รับจ้างทั่วไปแล้วมีอาการทางประสาท
แต่ก็ไม่ได้ทำร้ายใครแล้วเป็นคนดีด้วยค่ะ
ตอนนั้นตอนที่เกิดเหตุไปซื้อเทียนมาจุด
เพื่อที่จะได้มีแสงสว่างแล้วกินข้าว
แต่ถูกพิษบูรุมกัดแบบกัดไม่ปล่อยนะคะ
เจ็บหนักก็รีบนำส่งโรงพยาบาล
แต่สุดท้ายเนี่ยก็เสียชีวิตนะคะ
ซึ่งพอไปคุยกับชาวบ้านแถวนั้นอย่างคุณติ๋มเนี่ย
คุณติ๋มบอกว่าอยู่มานานเพิ่งจะเจอเหตุ
พิษบูกัดคนเสียชีวิตที่นี่แหละเป็นครั้งแรก
เสียใจด้วยสงสารด้วยนะคะเพราะเธอบอกว่า
คุณพรชัยอยู่คนเดียวพ่อแม่เสียชีวิตหมดแล้วก็เป็นคนดี
คือทุกคนในหมู่บ้านก็รักคุณพรชัยหมดนะคะ
แต่ว่าดันมาเจอพิษบูรุมกัดเสียชีวิตแบบนี้
ก็ทำให้ไม่อยากให้เลี้ยงสุนัขที่ดุร้ายไว้ในหมู่บ้าน
กลัวว่าเดี๋ยวจะหลุดมากัดคนอื่นอีกนะคะ
ขณะที่เจ้าของพิษบูค่ะนายศักดิ์ศรีบัวศรีนะคะ
บอกว่าเขาเลี้ยงพิษบูสามตัวเลี้ยงมาสองปีแล้ว
ปกติเนี่ยมันไม่ดุร้ายแล้วไม่เคยกัดคนเสียชีวิต
วันนั้นเนี่ยมีคนเข้าไปในบ้านแล้วปิดประตูไม่สนิทค่ะ
สุนัขก็เลยใช้จมูกดันประตูออกมา
แล้วจะวิ่งไปทุ่งนาซึ่งห่างจากบ้านหนึ่งกิโล
ไปหาเขาไปหาเจ้าของนี่แหละนะคะ
ซึ่งก็อาจจะเป็นการไปเจอกันกลางทางเนี่ยนะคะ
คุณศักดิ์ศรีบอกว่าพร้อมจะรับผิดชอบทุกอย่าง
แล้วต่อไปก็จะไม่เลี้ยงแล้วค่ะพิษบู
บ่คือว่าบ่ดุ บ่ดุ นิสัย นิสัยนี่สิสิ
ว่าท่านเคยไป กัดดอก ครับ เป็นหยังหมาคือได้ออกไป มันผู้หนึ่งเพิ่นเข้ามาใน

บ่บ่สนิท มันก็เลยเอา

บ่มีผู้ใดอยากให้เกิดเนาะ มัน เขาก็สิช่วยเหลือกัน
ตำรวจบอกว่าตอนนี้ยังไม่มีเจ้าทุกข์มาแจ้งความนะคะ
เดี๋ยวจะต้องตรวจสอบว่าเจ้าของพิษบูเนี่ย

ถ้าหากเจ้าของพิษบูและคู่กรณีตกลงค่าเสียหายกันทางแพ่งได้